ส่วนเรื่องของการขับรถขับรานะคะก่อนที่คุณจะยูเทิร์นค่ะ
กระจกหลังสักนิดนึงเช็คสักนิดนึงว่ามีรถมาด้านหลังหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
เพราะไม่ฉะนั้นแล้วนะคะถ้าคุณไม่ดูให้ดีเดี๋ยวคุณจะเป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุได้นะ
ที่พูดแบบนี้มันมีเกิดขึ้นมาแล้วค่ะยูเทิร์นแบบไม่ดูกระจกหลัง
คุณผู้ชมไปดูคลิปค่ะ จากซ้ายสุดไปขวาสุดจะไปยูเทิร์น
พี่ไม่อยากรู้ว่าไอ้ที่รอดไปเนี่ยเป็นยังไงพี่เป็นห่วงอีกคันนึงเนี่ย
ได้ยินเสียงตุ้ม ไปชนกับเสาไฟฟ้า ข้าง ทางคนที่เขาหลบ โอ้โห โอ้ โห

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มสิบมีนาคมที่ผ่านมานะคะ
จุดเกิดเหตุคือถนนศรีหราชเดโชชัยตำบลวัดจันทร์อำเภอเมืองพิษณุโลกค่ะ
รถที่เขาหักหลบเจ้ารถยูเทิร์นเจ้าปัญหาเนี่ยนะคะ
ออกซ้ายไปนี่สภาพเป็นแบบนี้ค่ะ

และคนขับนะคะติดอยู่ในรถเลยนะเพราะว่าแรงอัดเนี่ยติดคาพวงมาลัยอะค่ะ
ห้องเครื่องมันเบียดเข้ามาในห้องโดยสารนั่นน่ะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะต้องมาช่วยเหลือเบื้องต้นปฐมพยาบาล

ส่วนเรื่องคดีค่ะพันธ์ตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมิ
ผู้กำกับการสพเมืองพิศนุโลกบอกว่าจากคลิป
พบว่ารถทั้งสองคันไม่มีการเฉียวชนกันก็จริง
แต่เจ้ารถกระบะน่ะมาขับปาดหน้ารถเก๋งระยะกระชั้น
ที่ถือว่ามีความผิดก็คือการขับรถประมาท

ตำรวจเร่งตรวจสอบทะเบียนรถนะคะ
และเรียกเจ้าของรถกระบะมาสอบสวนเพิ่มเติม
เพื่อสรุปหาสาเหตุและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นอกจากจะดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วเนี่ยนะคะ
อย่าลืมเตือนเขาด้วยนะคะเวลายูเทิร์นเนี่ย
เช็คให้ดีก่อนเห็นว่าบางทีถนนโล่งอยู่เลยละกันแบบนี้
ไม่เอานะอยู่เลนส์หนึ่งนะฮะแล้ว
แล้วกลับรถแบบนี้โอ้โหเลี้ยวกลับรถไม่ห่วงเพื่อนเลยนะครับ
แล้วก็ไปซ้ายสุดของอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะโอ้โหน่ากลัวมาก